เรื่องของคนคิดสั้นฆ่าตัวตาย
สองเหตุการณ์ในการกระโดดสะพานนะครับ
สะพานแรกคือที่สะพานพระราม๘
ส่วนสะพานที่สองนั้นคือสะพานสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์
เหตุการณ์แรกเจ้าหน้าที่สามารถเกลี้ยกล่อมไว้ได้
ส่วนเหตุการณ์ที่สองที่สะพานสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์นะครับ
ไม่สามารถเกลี้ยกล่อมแล้วก็ชาวบ้านช่วยเหลือไว้ไม่ทัน

ขณะที่ตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริ
และตำรวจจราจรสนคู่ขนานลอยฟ้าเนี่ย
ทั้งยืนทั้งนั่งทั้งช่วยกันเกลี้ยกล่อมผู้หญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
โดยตำรวจชวนพูดคุยปลอบใจให้น้ำให้ท่าให้ดื่ม
หลังจากนำตัวผู้หญิงคนนี้ลงมาจากสะพานพระรามแปดได้
ขณะที่ไปพบเห็นว่าเธอยืนร้องไห้อย่างหนักบนสะพาน
และมีท่าทางกำลังจะกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ใช้เวลาในการพูดคุยเกลี้ยกล่อมกันเพื่อให้หญิงสาวคนนี้สบายใจอยู่พักใหญ่ครับ
จึงยอมให้พาเดินลงมานั่งคุยบริเวณสวนหย่อมใต้สะพานพระรามแปด
ทราบว่าเธอนั้นเกิดความเครียดเนื่องจากทะเลาะกับแม่จนเสียใจมาก
จึงคิดสั้นจะกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ในโลกโซเชียลเขาก็ชมเชยการทำงานของตำรวจจราจรทั้งสองหน่วยงานที่สามารถที่จะช่วยเหลือ
หนึ่งชีวิตไม่ให้สูญเสียได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็ดูสิคุณปลอบประโลมกันนะครับ
แล้วก็พูดจาเกลี้ยกล่อมให้เลิกคิดสั้นนะครับ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งตำรวจช่วยไม่ทันชาวบ้านก็ช่วยไม่ทันเหมือนกัน
ช่วงเวลาประมาณสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีชายคนหนึ่ง
คาดว่าจะเป็นนักศึกษาแพทย์นะครับกระโดดสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสิน
ซึ่งผู้พบเห็นไม่สามารถช่วยเหลือได้ทันครับ
กระทั่งช่วงดึกที่ผ่านมาพบศพของชายคนนี้ลอยอืดขึ้นมา
แม่น้ำเจ้าพระยานะครับช่วงท่าน้ำเปปซี่ซอยเจริญนครสิบสามเขตคลองศาล
ตอนนี้ยังไม่ยืนยันว่าเป็นนักศึกษาแพทย์จริงหรือเปล่า
เนื่องจากในตัวศพไม่พบหลักฐานใดแล้วก็ยังไม่มีใครมาแจ้งความคนหาย
เรื่องต้นได้นำศพส่งสถาบันนิติเวชชนะสูตร
แล้วก็เก็บอัตลักษณ์บุคคลเพื่อตามหาญาติต่อไปนะครับ